เป็นเรื่องของคนในวงการบันเทิงนะครับ
ตำรวจเนี่ยล่าสุดได้มีการออกหมายเรียกพระเอกท่านหนึ่งนะคะ
ในคดีที่ทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
เพราะว่าไปก่อเหตุทุบรถและคุกคามดาราสาว
ฝ่ายหญิงรู้สึกไม่ปลอดภัย
แล้วก็ไปให้เพจดังช่วยเหลือค่ะ
อะไรด้วยไหม
เธอควรไปคุยกับเพื่อนเธอไม่ใช่มาด่าเรา แล้วเธอมายุ่งกับ
ที่ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมเธอบอกว่าถูก
พระเอกช่องดังคุกคามและทำลายทรัพย์สินค่ะ
พระเอกคนนี้อยู่ในอาการคล้ายกับว่าเมา
แล้วเอาเหล็กฟาดรถเธอจนเสียหายแล้วรถคนอื่นก็โดนด้วยค่ะ
คือภาพนี่นี่คือภาพที่เหตุการณ์ที่ลานจอดรถของศูนย์อาหารแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
พระเอกคนนี้ก็ขับรถมาหาเธอที่บ้านพยายามจะบุกเข้ามา

วันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา

จนเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ
ล่าสุดค่ะหลังจากที่มีเรื่องนี้ออกมา
มินดามีทรัพย์สินค่ะออกมายอมรับบอกว่า
เธอคือดาราสาวที่ถูกคุกคาม
ส่วนฝ่ายชายนั้นเป็นอดีตคนรู้จักที่เคยคบหากัน

เพราะว่าต้องตีตัว ออกห่างเนื่องจาก ทน พฤติกรรมไม่ ไหวค่ะ มินไม่อยาก จะออกมา
แฉเขาหรือทำร้ายเขา อย่างเหตุการณ์วันที่ใช้เหล็กมาตีรถเนี่ย ก็แบบทะเลาะกับอีกคนอืมค่ะ
แต่มาลงที่มิน มินไม่อยากจะออกมาแฉเขาหรือทำร้ายเขา

ทางฝั่งพระเอกเนี่ยเขาติดต่อกลับมาไหม
ค่ะ เงียบสนิทค่ะ อืม
คุณมินดาเนี่ยนะคะตอนนี้กำลังอยู่ที่ต่างประเทศไปทำธุระนะคะ
จะกลับไทยวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ก็เตรียมมาให้ปากคำและแจ้งความดำเนินคดีกับพระเอกรายนี้เพิ่มเติมนะคะ
ส่วนคดีทำให้เสียทรัพย์ตำรวจรับแจ้งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
พนักงานสอบสวนสนบางเขนเตรียมออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งแล้วค่ะ
สำหรับพระเอกหนุ่มที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยนะคะ
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีสังกัดช่องดังและกำลังมีผลงานละครออกอากาศในตอนนี้
รวมถึงเคยมีผลงานละครแนวแอคชั่นด้วยค่ะ